โก้ราชบุรีครับเป็นเซียนไก่ชื่อดังคุณผู้ชม
เขาก็ไปสนามชนไก่
ทีนี้พอขากลับเนี่ยขึ้นรถเบนท์ปุ๊บ

เขาเสียชีวิตคารถเบ้นคันนี้เลยครับ
จุดเกิดเหตุคือตรงทางเข้าสนามชนไก่

พี่ชัยอุดมผลอายุสี่สิบปี

เป็นเซียนไก่ดังเลยครับที่ราชบุรี
โดนยิงเข้าชายโครงขวาหลายนัด
เข้าใต้คางหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดด้วย
แล้วก็หมดสติอยู่ในรถเบนท์ของเขา
ชาวบ้านช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ

มีรอยโดนยิงเข้ากระจกฝั่งคนขับหลายรูเลย

ก็มีรอยกระสุนปืนทะลุออกมาอีกหนึ่งรู
ถนนทางเข้าสนามชนไก่ก็มีปลอกกระสุนตกอยู่ครับ
เป็นหัวกระสุนปืนเก้ามมด้วยตกอยู่หลายปลอก
เขียนคำว่าที่รักครับ
โอ้โห ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้แกะห่อเลย

เขาโดนยิงเมื่อวานนี้เนี่ยเลยวันเกิดเข้ามาวันเดียว
อายุสามสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
พอสนามปิดทุกคนก็แยกย้ายพากันเดินทางกลับ
ปรากฏตอนที่เสียโก้ขึ้นรถก็มีเสียงปืนเนี่ยดังปั้งนัดหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นก็รัวเลยปั้งปั้งปั้งปั้งอีกหลายนัดเลย
เซียนไก่ชนก็ตกใจสิวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
พอเข้าไปดูที่รถเสียโก้ก็พบว่าเสียโก้เนี่ยโดนยิงอาการสาหัสแล้ว
พวกเขายังนึกไม่ออกครับว่าจะเป็นฝีมือของใคร
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุและติดตามตัวคนก่อเหตุต่อไปครับ